ค่ะคุณผู้ชมภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปจะเป็นฝนละอองนะคะฝนเบาๆไม่ถึงกับตกแต่เตรียมพร้อมไว้หน่อยค่ะเพราะว่าสักวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ไปเนี่ยจะมีฝนตกหนักขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อันนี้ก็รู้ข้อมูลเพื่อเตรียมพร้อมวางแผนในการระบายน้ำกันด้วยส่วนพื้นที่อื่นฟ้าใสมากค่ะเที่ยวกันได้สบายแต่ว่าอย่าลืมเรื่องของแดดนะคะรวมไปถึงเรื่องของลมด้วยค่ะมาดูอุณหภูมิเล็กน้อยอยากที่บอกคุณผู้ชมไป
ว่าสีนะคะสีเขียวเนี่ยคืออุณหภูมิประมาณหลักสิบองศา
สีเหลืองคือประมาณยี่สิบองศาเพราะฉะนั้นถั่วเฉลี่ยค่ะ
อากาศเย็นนะคะอากาศเย็นสบายนะคะ
คือช่วงประมาณสิบหกองศาถึงยี่สิบสามองศานะคะ
ส่วนอากาศหนาวนี่คือช่วงประมาณสักแปดถึงสิบหกองศานะคะ
แล้วแต่พื้นที่ส่วนคลื่นเห็นไหมคะ
ไม่มีคลื่นสูงมารบกวนการท่องเที่ยวการล่องเรือหรือว่าการทำประมงเลยนะคะ
คลื่นสงบสบายไม่ถึงหนึ่งเมตรแบบนี้ก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวกันได้นะคะ
แต่ว่าใครค่ะไม่อยากจะเดินทางขึ้นเขาสูงนะคะ
เดี๋ยวจะเมารถแบบดิฉันเนี่ยไปอุทัยธานีก็ได้คุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรที่อุทัยธานีเขามีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ที่เป็นโฮมสเตย์สวยบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ใครที่ชอบธรรมชาตินี่คือถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน
ฟ้าใสบรรยากาศดีมีทิวเขาเขียวแบบนี้โอ้โห
ที่ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ตอนนี้เขาเปิดบ้านพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
เรียกว่าไปใช้ชีวิตแบบอยู่กินกับชาวบ้านเลยค่ะ
ทำกับข้าวช่วยกันทำความสะอาดบ้าน
จำลองวิถีชีวิตชุมชนค่ะแล้วก็สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
เขาคิดค่าบริการสบายนะคะหัวละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้น
รับรองเลยว่าคุณจะอิ่มกายอิ่มใจอิ่มสุขอิ่มเอมอย่างแน่นอนนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ต้องเตือนแบบนี้ค่ะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ
โรคภัยไข้เจ็บก็มากันเยอะใครจะรับประทานอะไรขอเตือนเอาไว้อย่างหนึ่ง
อยากกินเพลินอยากกินเยอะเพราะนี่ค่ะมีข่าวนะคะว่าคนกินหอยแมงผู้ตายหนึ่ง
รอดูอาการอีกสองเพราะว่าท้องร่วงอย่างรุนแรง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ก็คือมีชาวบ้านไปซื้อหอยแมงผู้จากตลาดนัดมาทำกินในครอบครัวนี่แหละค่ะ
แต่ก็เกิดอาการอาหารเป็นพิษท้องร่วงอย่างรุนแรงค่ะ
จุกเสียดแน่นท้องเนี่ยนะคะทำให้ท้องร่วงท้องเสียจนถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ซึ่งก็คือหนุ่มคนนี้อายุสามสิบห้าปีนะคะเพราะฉะนั้นเตือนภัยกันด้วย
ถ้ารู้ว่าตัวเองนะคะมีปัญหาสุขภาพหรือว่าแพ้อาหารอะไร
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบรวมไปถึงเรื่องของการปรุงสุกแล้วก็ทำให้สะอาดด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
คุณผู้ชมใครที่รู้ตัวเองว่าอาการไม่ค่อยดีพกยาดมยามองเอาไว้หน่อยก็ดีนะคะ
แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่จะได้เดินทางอย่างมีความสุข
ตอนนี้ดิฉันคงต้องดมยาสักพักหนึ่งเดี๋ยวรอขึ้นรถรอบต่อไปแล้วกัน
แม่มันไม่ไหวจริงนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสภาพอากาศต้องติดตามกันทุกวันแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ